ได้เวลาไปแจกโชคแล้วใครจะเป็นผู้โชคดีในวันนี้ติดตาม
ที่สตูดิโอแจกโชค คุณเชื่อไหม แค่ สิบ บาทก็เปลี่ยนชีวิตได้ ถ้าคุณไม่เชื่อดูนี่ อยากพลิกชีวิตแบบนี้ เพียงส่งฝาเข้ามาลุ้นโชคกับ
แคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สอง

ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับถือว่าคุ้มครับ
ทั้งได้ดื่มทั้งได้ลุ้นมอไซค์ทั้งได้ลุ้นทองครับ
อย่ารอช้า ร้านต่อไป หนึ่ง กรกฎาคมนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ น้องๆคะเออกรี๊ดอะไร
กันที่แน่ๆไม่ได้กรี๊ดคุณชนะ เออใช่เพราะเพราะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยเขา

ล้านบาทในกิจกรรม บาวแดงช่วยคนไทย

ปีสอง ไม่อยากให้พลาด

ที่สองนะคะแต่ว่าวันนี้มอเตอร์ไซค์ Honda New Click หนึ่งสองห้าก็ยังต้องแจกอย่าง

วันนี้กันก่อนเลย พร้อมยัง สี่สาม พร้อมครับ

คุณทวินบัวหลง
ดีกับผู้โชคดีด้วยนะครับย้ำกันตรงนี้นะกิจกรรมนี้เนี่ยเขาไม่ได้แจกแค่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ
เขาเนี่ยแจกล้านทุกเดือนด้วยนะ จับทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทครั้งที่สองและจะเป็นของใครลุ้นจะแย่อยู่แล้ว เนี่ยโอ้โ หเออเอางี้เอางี้เพื่อความชัดเจนนะอยากให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันอย่างถูกต้อง ตามกติกา กติกาเป็นอย่างไรเอาไปดูจ้า ค่ะอะ ครับ กติกาลุ้น
และมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝาคาราบาวแดง เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน ตามร้านค้าที่ร่วมรายการ
หรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม
ยินดีด้วยนะคะ ยินดีได้นะครับพี่น้องครับ
ย้ำกันตรงนี้ละกันเสาร์นี้พลาดไม่ได้
ใครจะเป็นผู้โชคดีที่จะได้รับทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทครั้งที่สองจากคาราบาลไป
ตื่นเต้นมากเลยเดี๋ยวรอติดตามกันสดเนาะในรายการตลอดข่าวตอนเก้าโมงครึ่งนะคะ